ท้ายด้วยเรื่องราวเทคโนโลยีกันบ้างดีกว่านะคะ
ทุกวันนี้หุ่นยนต์ก็ได้รับความนิยมมาก

หลายคนอาจจะมีนะคะ หรือว่ามีหุ่นยนต์เป็นผู้ประกาศข่าว

มาในรูปของกระเป๋าเดินทางค่ะพี่หนุ่ย

แอร์โฮสเตสอย่างนี้อีกแล้ว กระเป๋าเขาจะตามเราไปเอง

นี่ไงเหมือนมีพลังจิตอยู่ข้างๆ

จะตามเราไปได้ทุกที่เลยนะคะ
โดยที่เจ้าของกระเป๋าไม่ต้องลากมาเลยแม้แต่น้อย
ก็แปลว่าต้องมีกลไกของ
ความเป็นหุ่นยนต์อยู่แน่นอนล่ะใช่ไหมล่ะ

ของกระเป๋าใบนี้นะคะคือการใช้ระบบ
ทำงานผ่านเซ็นเซอร์กล้องแล้วก็บลูทูธค่ะ ซึ่งก็จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเจ้าของกระเป๋านะคะ คอยควบคุมกระเป๋าอีก
โอ้ โห ขอบคุณที่เฉลย ตอนแรกนึกว่าใช้พลังแห่งฟอส นอกจากนี้ตัวกระเป๋าเองยังคงเป็นแบตเตอรี่สำรอง หนึ่งค่ะ ไม่ใช่
เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือ อุปกรณ์ต่างๆได้อืม
ใครที่กังวลว่ากระเป๋าวิ่งตามเราอยู่
แล้วอยู่ๆจะมีคนมาสอยขโมยไปเลยเนี่ย
เจ้าของไม่รู้ตัวนี่เพราะว่าเดินไปก่อนหน้านี้
ปัญหานี้ทางผู้ผลิตเขาใส่ฟีเจอร์แจ้งเตือนการถูกขโมย
เมื่อกระเป๋าและสมาร์ทโฟนแยกห่างอยู่จากกัน
จะมีการติดตามตำแหน่งในกรณีศูนย์หายได้เลยล่ะครับ
ใช่หลายคนเห็นวิ่งแบบนี้เนี่ยสงสัยว่ามันวิ่งได้เร็วเท่าไหร่นะ
เพิ่งไป search มาแล้ววิ่งได้เบื้องต้นเนี่ย ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ความเร็ว
ก็อาจจะยังได้เดินไม่เร็วมากแต่เขาบอกจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ถ้าเป็น speed การเดินแบบผมเนี่ย

ฉะนั้นเนี่ยไม่ทันนะเนี่ยมันต้องเดินอ้อยอิงหน่อยเห็นไหมฮะ

อ่านะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวกระเป๋าเองก็ยังฉลาดด้วยนะคะ

ทำให้หมดปัญหาเวลาที่ไปเช็คอินที่สนามบินว่าสัมภาระจะน้ำหนักเกินค่ะ
กลัวจะ ไป ความ ฉลาดตรงนี้จะไปเถียง กับเจ้าหน้าที่ที่เขาชั่งอะสิ Charity things for people, you know, อา อ๋ and avoid.
ตัวช่างบอกว่า ยี่สิบ กิโล
ส่วนเอ่อคนช่างกระเป๋าบอกว่าไม่ได้ค่ะอันนี้เกินค่ะ

ผมหวังว่าการพัฒนาของเทคโนโลยีจะสามารถแผ่ขยายไปถึงส่วนอื่นๆ

เช่นเป็นรถเข็นช้อปปิ้งในห้างสินค้า

โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุหรือคนพิการนะครับ เป็นอีกหนึ่ง

แต่บริษัทก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะสามารถออกรุ่นที่ให้ผู้บริโภคใช้งานได้จริงๆ ภายในหนึ่งปี
ตอนนี้ถ้าคลิกไปในเว็บไซต์นะคะจริงๆแล้วเขาจะยังไม่มีราคาไม่มีอะไรมาให้ดูหรอก
แล้วก็มีให้คุณเนี่ยสามารถใส่อีเมลว่าถ้าคุณสนใจจะเป็นเจ้าของ Product
ผู้ที่จะมาเชื่อในผลิตภัณฑ์ของ เรา ส่ งไปฟรีๆ เลย ไปลงทะเบียนมาแล้ ว Our first product is the

ใช่เขาบอกว่าถ้าสำเร็จจะแจ้งข่าวให้ทราบอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งก็ต้องดูต่อไปว่าถ้าผลิตออกมาจริง ๆ แล้วเนี่ย
กระเป๋านี้จะสามารถใช้ในการเดินทางได้จริงหรือเปล่า
หรืออาจจะทำให้เกิดอันตรายหากโหลดลงใต้ท้องเครื่องก็เป็นได้นะคะ
คือโหลดลงใต้ท้องเครื่องคงไม่เท่าไหร่แต่ลงจากนั้นนะสิเพราะว่าเขาต้องโยนกัน